ว่าจำเป็นต้องดำเนินการตามกฎหมายกับผู้ที่สร้างแล้วก็เผยแพร่ข่าวปลอม
เพราะว่าทำให้ประชาชนเกิดความเข้าใจผิดนะครับ
ซึ่งตอนนี้ก็มีเรื่องที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับโฆษกของสองพักการเมืองนะครับ
คือโฆษกภักดิ์เพื่อชาติและโฆษกภักดิ์อนาคตใหม่

รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม
เปิดเผยว่านิติกรของสำนักนายกรัฐมนตรี
เข้าแจ้งความต่อปอทแล้ว
เพื่อร้องทุกข์กล่าวโทษนางสาวพนิกาวานิชโฆษกพรรคอนาคตใหม่
หลังจากนำคำขวัญวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้า
ไปตัดต่อเพิ่มเติมถ้อยคำและโพสต์ในสื่อโซเชียล

เป็นคนแรกที่นำข้อความดังกล่าวเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์
ด้านนางสาวพันนิกาประบุศูนย์ต่อต้านเฟคนิว

เพราะทุกคนเห็นโพสต์ย่อมเข้าใจว่าเป็นมุกตลก
และภาพดังกล่าวก็ไม่ใช่ตัวเองที่เป็นคนตัดต่อ
เขียนในวงเล็บกำกับเอาไว้แล้วอย่างชัดเจน
เรื่องนี้เรื่องนี้ดิฉันตลกมากนะคะ

เห็นว่าไปแจ้งทางบกปทใช่ไหมคะ
ซึ่งก็ยังไม่แน่ใจว่าเป็นการแจ้งข้อหาอะไรนะคะ
มันเป็นภาพตัดต่อที่มีคนเอาสารวันเด็กของนายกรัฐมนตรี
แล้วไปเติมนะคะทำนองว่าเด็กไทยรุ่นใหม่
มีการไปแจ้งข้อหาว่าบิดเบือนสารของนายกรัฐมนตรีนะคะ

คงต้องบอกทางสำนักนายกทางดีอีว่า

แล้วก็ช่วยเอาพลังงานของท่านไปจัดการข่าวปลอม

จะมาจัดการการล้อเล่นทางการเมืองแบบนี้ค่ะ
ขณะที่นายกรัฐมนตรียอมรับรู้สึกเสียใจ
กับการสร้างข่าวปลอมว่าจะมีการขึ้นภาษีผ้าอนามัย
จนทำให้เกิดความเข้าใจผิดในสังคม
ยืนยันใครที่เสนอข่าวเฟคนิวต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย
ผมก็เสียใจอยู่อย่างหนึ่งปล่อยไปจากฝ่ายการเมือง
เพราะฉะนั้นในเรื่องนี้มันมีคดีความอะไรกันหรือเปล่า
ก็ต้องไปว่ากันนะตอนนี้เขากำลังทบทวนอยู่ในเรื่องเหล่านี้นะครับ
ใครเสนอข่าวเฟคนิวออกมาถ้ามันมีผลกระทบมากเนี่ย

เพราะกฎหมายก็มีอยู่ถ้าไม่ทำมันก็จะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อย
ส่วนนางสาวเกรดปียาแก้วแสนเมืองโฆษกภักดิ์เพื่อชาติ
ที่ออกมาโพสต์ข้อความตำหนิการขึ้นภาษีผ้าอนามัยเป็นคนแรก
ยืนยันความบริสุทธิ์ของตัวเองพร้อมชี้แจงด้วยว่า
ปัจจุบันในหลายประเทศได้ยกเลิกการเก็บภาษีชนิดนี้ไปแล้ว
และไม่ได้คิดดราม่าแต่อยากท้วงติงให้รัฐบาล
เปลี่ยนหมวดหมู่ที่เหมาะสมมากกว่าหมวดเครื่องสำอาง
ที่ประชุมสสและกรรมการบริหารพักอนาคตใหม่
มีมติเป็นเอกฉันขับไล่สี่สสงูเห่าออกจากพรรค
โดยวันนี้มีผู้นำตุ๊กตาคล้ายตัวเงินตัวทอง
ติดชื่อสี่สสมาวางไว้บริเวณหน้าห้องประชุมชั้นแปด

ด้านนายจาบรึกศรีอ่อนสสจันทบุรีที่ถูกขับออกจากพัก

จากนี้คงจะไปอยู่กับพักเล็กไม่ใช่เข้าร่วมกับพักใหญ่
เรื่องต้นได้คุยกับพันธบรวจโทธนพัฒน์กิติวงศาแล้ว
หากไปอยู่พักไหนก็จะไปด้วยกัน
ส่วนอีกหนึ่งสอสอที่ถูกขับออกจากพัก
อย่างนางศรีนวลบุญลือสสเชียงใหม่
เปิดใจว่าที่ผ่านมาอึดอัดกับการทำงานภายในพัก
เมื่อมีมติออกมาแบบนี้ก็รู้สึกขอบคุณที่ให้อิสรภาพ
ส่วนจะย้ายไปสังกัดพักการเมืองไหน
นางศรีนวลบอกว่าพรรคภูมิใจไทยเป็นพรรคที่จะชี้ช่องการทำงาน
ให้กับสอสอได้ดีที่สุด
ปิดท้ายที่กรมบังคับคดีชี้แจงกรณีนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร
ร้องเรียนว่าถูกนำทรัพย์สินส่วนตัวออกขายทอดตลาด
โดยยืนยันว่าการดำเนินการของกรมบังคับคดีเป็นวิธีปฏิบัติราชการทางปกครอง
แม้นางสาวยิ่งลักษณ์ได้ใช้สิทธิ์ขอให้มีคำสั่งคุ้มครองชั่วคราว
แต่สารปกครองกลางได้มีคำสั่งยกคำร้องไปแล้ว
ดังนั้นกรมบังคับคดีจึงต้องใช้มาตรการบังคับทางปกครองต่อไป
ทั้งยึดอายัดทรัพย์สินและขายทอดตลาด
เพื่อให้เป็นไปตามคำสั่งทางปกครองของกระทรวงการคลัง
ข่าวไทยบรัฐทีวีรายงาน